คุณผู้ชมเคยถามถามบ่อยว่าเฮ้ยทำไมยาบ้ามันเยอะจัง
คุณผู้ชมครับ จับใช่ไหม จับกูผลิต จับกูผลิต
มันเป็นอย่างนี้มันถึงเยอะนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่จังหวัดตราดจับคนค้ายาบ้าได้
ยาไอซ์ได้ นะครับแล้วก็ปืนได้เจ้าตัวบอกว่าอ๋อผมซื้อมา สามสี่ เม็ดร้อยครับ อืม

แล้วมันของใคร ปืน กระสุน อันนี้เองสมัครใจพูดนะ ของผมครับ ของผมครับ ของผมครับ ครับ
ใช่ครับ อ่าโอเค โอ้ย
แต่จับเหรอจับครับขออภัยแล้วพูดหยาบๆหน่อยจับเหรอจับกูผลิตสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทองคำผลิต
จับเหรอเข้ามาไทยจับเหรอจับเดี๋ยวผลิตเพิ่มมันเป็น อย่างนี้อืม
นี่ยาบ้าเก้าร้อยห้าสิบสามเมตรไอซ์หนึ่งจุดหกกิโลกรัม
เครื่องชั่งน้ำหนักแล้วก็มีซองไว้แบ่งขายพร้อม
สพลาสติกไว้แบ่งขายพร้อมแล้วก็มีปืนลูกโม่แล้วก็กระสุนสามสิบนัด

นายสมชาติม้าเอี่ยวอายุสี่สิบสี่เขายอมรับว่า

ยาบ้าเก้าร้อยกว่าเม็ดจะเสพเองหมดเลย

เออตำรวจเชื่อไหมล่ะไม่เชื่อ

เจ้าหน้าที่วางแผนเฝ้าดูพฤติการมาหลายเดือนแล้ว
จนทราบว่านายสมชาติเนี่ยเป็นเครือข่ายนะอืม
เครือข่ายสำคัญของเขาสมิงเลยอำเภอเขาสมิงเลย
ส่งสายลับไปล่อซื้อจนสามารถจับกลุ่มตัวได้พร้อมภรรยา
ขณะอยู่ในบ้านพักที่ตะบนตามางตะบนทุ่งนนทรีย์

สารภาพไหมสารภาพไหมสารภาพไหมสารภาพ
บอกยาเสพติดเหล่านี้รับมาจากคนรู้จักคนหนึ่ง
ซึ่งเคยถูกตำรวจสภเขาสมิงเนี่ยจับ
ซื้อมาเม็ดละยี่สิบห้าบาทตอนแรกเอามาขายต่อสามเม็ดร้อย สามเม็ด
ส่วนไอซ์ได้กำไรกรัมละสองร้อยบาท
ที่บอกราคาบอกอะไรไปเนี่ยไม่ได้ใช้นะติดคุก
แต่สมชาติเนี่ยถือว่าซื้อมาแพงแล้วนะ
ที่เม็ดละห้าบาทก็มี

ครับ ส่วนนางสาวแสงเดือนภรรยาเนี่ยอ้างว่า เป็นร้อย

หนูไม่รู้หนูไม่มีส่วนนะ
ก็ แต่มันก็ร่วมเสพยา
คือไม่ได้ขายไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เสพนะหนูเสพหนูเสพ
ตำรวจแจ้งข้อหานายสมชาติครอบครองยาบ้า

ส่วนปืนเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็นางแสงเดือนก็โดนข้อหาเสพยาเสพติดไปครับ
ก็นี่ไงที่ดอมบอกเมื่อกี้รายงานข่าวไปอีกหน่อยเท่าไหร่นะ
จะเป็นผู้ค้าจะไม่ใช่สิบห้าเมตรละห้าเมตร
ก็จะเรียกเป็นผู้ค้าแล้วแต่นี่มีอยู่ตั้งเก้าร้อยกว่าเมตร
แต่บอกว่าเสพเอง ฟังไม่ขึ้นอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม